แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันกุ้มใจมาก

แล้วเขาบอกว่าข้อสอบเด็กอนุบาลเข้าปหนึ่ง
แบบกลุ้มใจมากพอ อ่านค่ะ เขาบอกว่ามันยากมาก ทำไม ครับ โอ้ฮะ
มันมีคุณวิริยาเนี่ยนะคะ

เมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ปีเมื่อวานนี้ว่าข้อสอบเด็กเนี่ย
จริงแล้วเขาก็พูดบอกว่าเป็นเรื่องท่องจำ
ไม่มีเด็กชาติไหนสู้ชาติไทยได้แล้ว
จึงไม่แปลกใจที่คุณภาพการศึกษาของเราเป็นแบบนี้
เล่นท่องจำกันตั้งแต่ชั้นอนุบาลยันเรียนปริญญา
หมายถึงว่าข้อสอบที่ออกมาท่องจำอย่างเดียว
เน้นอย่างเดียว คือมันมันยากมากกับพี่ นี่เขามีตอย มีตอย เลยนะ อันนี้เป็นข่าวออนไลน์ ปหนึ่ง
ตอนนี้คือลูกดิฉันเนี่ยอนุบาลสองซึ่งยังไม่สามารถอ่านออกเขียนได้ ครับ
เขาบอกว่าข้อใดเป็นความรับผิดชอบของนักเรียนทุกคนในห้องเรียน
ปหนึ่ง ปหนึ่งการซื้อช็อป
การเล่นแปลงลบกระดาน การ ทำความสะอาด การจัดซื้อแจกันเข้าห้องเรียน ครับ

ไม่มันอ่านออกหรือยังปหนึ่งอะ คือแบบ
ข้อหนึ่ง ไหนเขาบอกข้อยี่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบเอ็ด
ข้อใดไม่ใช่หลักการของประชาธิปไตย
นี่เดี๋ยวก่อนนี่คือปหนึ่ง ปหนึ่ง มีคำตอบให้เลือก
หลักสิทธิหน้าที่ ลูกดิฉันจะเข้าใจไหมคะว่าหลักสิทธิหน้าที่ คุณพระ

ภาค ความเสมอภาคคืออะไรคะ?
ชัวร์หลักความเชื่อทางศาสนา
อันนี้ยังยังพอแต่หลักความเชื่อมันก็

หลักการมีส่วนร่วมคืออะไรแม่ยังไม่เข้าใจ
ปหนึ่งเน้นอีกครั้งนะคุณผู้ชม

ข้อใดไม่ใช่หลักการสำคัญของประชาธิปไตยเห็นไหม

ความเชื่อทางศาสนา หลักการมีส่วนร่วม

ตอบสิคะปหนึ่งลูกดิฉันจะตอบยังไง

อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่ไม่ใช่หลัก

ประชาธิปไตยก็มีสิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนาใดก็ได้
โทษนะฮะเราโตกันขนาดนี้เรายังเถียงกันตั้งนาน ยี่สิบสองยี่สิบสอง

การปฏิบัติตามข้อตกลงต้องไปกวดวิชาลูกที่ไหน

การปฏิบัติตามข้อตกลงภายในบ้าน
ตรงกับหลักประชาธิปไตยข้อใด

หลักสิทธิ สอง หลักนิติธรรม

เด็กปหนึ่งต้องตอบหลักนิติธรรมแน่นอนครับผม

พอดีพี่มีผัวฝรั่งลูกไปเรียนเมืองนอก

ไม่งั้นแม่ไม่รู้จะติวลูกยังไงเลยทีเดียว
ต้องติวยังไงอะพี่ แล้วคำตอบคือข้ออะไร
ส่งเข้าไปเรียนเรียนดาววอง ดาววองได้ไหม

ที่วงเวียนโอเดียนเถอะจะได้ไม่เจอ

ให้คุณแม่ที่กำลังจะเข้าปหนึ่งหรือมีลูกเหมือนอ้อม

ครอบครัวใดเป็นครอบครัวประชาธิปไตยว่ะ

ครัวของกฤษมีแม่เป็นผู้เป็นใหญ่ในบ้าน
ครอบครัวของกันใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย
ครอบครัวของกินรีทุกคนช่วยกันทำงานบ้าน
ครอบครัวของกรต้องฟังความคิดเห็นพ่อเสมอ

คือกว่าจะเข้าใจว่าการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคืออะไรคะ?
นาวาคงจะถามว่าฟุ่มเฟือยคืออะไรคะ

กอะ วัดแววก็แต่วัด อ๋อ

เตรียมเข้าปหนึ่งคือจบอนุบาล

อ่านอ่านไม่ออกวันเล่นวาดรูป

แต่ว่า คำแรกแกกออำกำเลยเหรอ
มัน อ่านให้ฟังยังแย่เลยคุณ
ให้ฟังยังยากแล้ววงวงหรือกาก บาท อันนี้ ไม่ใช่ตลกนะ หมายถึงว่าแกล้งทำว่า เอ้ยตลกตลกหรือเปล่า ตลก
เพราะมันจะมี แต่ดิฉันอ่านแล้วดิฉันเครียด แต่ดิฉันเครียดมาก
แล้วดิฉันจะไปกวดลูกที่ไหน

แล้วก็มีแบบคอมเมนต์คอมเมนต์ของคุณเนี่ยนะคะ
วิริยาที่เขาแบบ คอมเมนต์มานะคะ ซึ่งเขาก็แบบว่า วิริยาเอ็ดดูโซน
ในเฟซบุ๊คของเขาซึ่งเขาก็ลงอาจจะแบบเป็นคุณแม่เหมือนกันนะ
แล้วเขาก็อาจจะกุ้มใจเหมือนดิฉันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่า คือเขาก็บอกว่าท่องจำหรืออะไรอย่างนี้

สมัยลูกๆเราจังบอกว่าบอกลูกทุกวันถ้าย้อนเวลาไปได้
อยากพาลูกไปเรียนสมัยแม่มีความสุขอะไรอย่างนี้
วิ่งเล่นปั่นจักรยานโดดหนังยางก็ไม่กล้าอ่านที่ไม่ค่อยสุภาพ

ก็แบบสงสารอะไรประมาณนี้แต่กุ้มใจนะ
แต่จริงๆผม ถ้าเกิดว่าตอนนี้มีใครทราบว่าเรียนประกวดกวดวิชาที่ไหนบอกอ้อมด้วยนะคะ
จะได้หน้าที่หรือสิทธิหรือ เปล่าพอคือ
พอมันเป็นอย่างนี้ผมเพิ่งจบนักศึกษามาไม่
เอาอีกลายที่มันพูดสิคะพี่
มันเถอะมันมีให้มันเพอร์เจอร์ของมันไป